เจ้าหน้าที่เนี่ยเมื่อกี้เข้ามาโอ้โหเหมือนกับ
เหมือนกับคุณมาสกัดแรงงานแรงงานแรงงาน ข้ามชาติหรือเปล่า
การค้าแรงงานมนุษย์หรือเปล่าใช่ไหม

จริงๆแล้วผมคาดหวังด้วยนะว่าเวลาจะไปจับบอลนะครับ
อยากให้เจ้าที่ไปกันแบบจัดเต็มแบบเนี้ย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
ทำไมพอไปจับในบ่อนเนี่ยทำไมตำรวจไปแบบจำกัดจังเลย
ใช่ไหมครับแต่พอมาอย่างนี้เนี่ยรู้สึก เยอะจังเลยนะครับ
เอาอุปกรณ์นี้ก็ครบครันเลย
ก็จริงๆก็อยากจะฝากว่าเอาเจ้าหน้าที่ตำรวจเหล่านี้

เขาอยากจะไปบำบัดบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนมากกว่า
แล้วก็อย่าให้เกิดเคสแบบที่ว่า ประชาชนไปแจ้งความที่โรงพัก ว่าเขากำลังได้รับอันตราย
แต่ตำรวจบอกว่าเขามีกำลังอยู่จำกัด

แล้วสุดท้ายเหตุมันก็เกิดขึ้นจริงๆใช่ไหมจากตามข่าวใช่ไหม
หลายวาระนะครับนะยังมีเรื่องมีหลายวาระเลยในเรื่อง
ของ ไปจนถึงตะวันออก คนเหล่านั้น มองโครงการก็ ให้ความสำคัญครับ
แต่ว่าเอ่ออาจจะต้องใช้เอ่อ

หรือตั้งกระทู้ถามในในสภาก็ดี
แล้วก็ยังยังมีคณะกรรมาธิการ

ก็อาจจะฟังสักพักหนึ่งครับ
ฟังทางผู้อภิปรายคนนี้สักพักหนึ่ง

ในเรื่องของการเยียวยาที่
สะท้อนว่ารัฐบาลไม่ได้มองถึง

แล้วก็รัฐบาลอย่าอ้างนะว่า

จะ แพร่ระบาดใช่ไหม
ถ้าการชุมนุมที่เขามีจุดคัดกรองแบบนี้

รัฐบาลรู้อยู่แล้วว่าจะมีประชาชนเท่าไหร่
รู้อยู่แล้วว่ามีจำนวนสาขาของธนาคารกรุงไทย

เท่าไหร่ จุดคัดกรองที่หน้าธนาคารกรุงไทยมีไหม
ครบถ้วนไหมผมว่าที่นี่ดีกว่านะ
ถ้าเกิดจะจัดการกับประชาชนตรงนี้
ต้องจัดการกับรัฐมนตรีและรองนายก
ที่ดำเนินนโยบาย

ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนผิดพลาด และไม่เคยเห็นหัวพวกเขาด้วยนะครับ